ความทุกข์ร้อนของชาวบ้านที่ชนบุรีกันหน่อยนะครับ
ชาวบ้านเขาไม่ไหวแล้วเขาก็เลยมีการร้องเรียนมาบอกว่า
สายสื่อสารมันห้อยระยงระยางเต็มไปหมดเลย
ขับรถไปเดี๋ยวมันปาดคอทำยังไงล่ะนะฮะ
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูแลกันหน่อย
ไปนี่เลยครับไปที่ตำบลบางพระอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีดูสิครับ

แม่มันก็เป็นภาพที่ไม่ได้สวยงามอะไรเลยนะ
เนี่ยมันพันอีลุงตุงนังแบบนี้แหละครับ
มันเป็นสายสื่อสารพาดผ่านบริเวณข้างศูนย์
ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลเขตสาม
ห้อยย้อยลงมาใกล้กับหม้อแปลงไฟฟ้าแบบนี้
แล้วก็ห้อยแบบระเกะระกะตลอดแนวแบบนี้เลยอะครับ
วันว่าจะเกิดอันตราย
แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดไฟช็อตขึ้นมาจะทำยังไง
คนเดินผ่านไปผ่านมาก็อันตรายด้วยนะครับ

สายสื่อสารที่ห้อยมรยงระยางแบบนี้มันเป็นมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
แจ้งหน่วยงานไหมแจ้งไปแล้วหลายต่อหลายครั้งเหมือนกัน
แต่ก็ไม่มีหน่วยงานไหนไปดูไปซ่อมไปแก้ไขไปเก็บเลย

ถ้าเป็นข่าวก็คงจะทำกันละมั้ง
อะไรแบบนี้นะฮะก็เลยให้นักข่าวเราไปทำข่าวนี้มา

สายพวกนี้บางทีชาวบ้านเขาเห็น

ซึ่งหน้าที่ของการรับผิดชอบจริงคือของเฉพาะหน่วยงานนั้นนะ

เจ้านั้นต้องมาเป็นคนจัดการมาเป็นคนดูแล

เขาก็เลยเลือกมาร้องสื่อแบบนี้นะคะ
หน่วยงานช่วยเข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูแลหน่อยนะคะ